เหตุการณ์ที่หนองคายนะครับอันนี้ก็เมาเหมือนกัน
เมาแล้วไปอนาจารย์เด็กไปข่มขืนเด็ก
คือไม่ได้ใช้การข่มขืนแบบว่าผู้ชายข่มขืนผู้หญิงอะไรอย่างนี้

อันนี้ก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ นะครับ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หนองคายนะครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่สพพลพิสัยจังหวัดหนองคาย
ทางภูมิกับการสพพลพิสัยนะครับพันธบรเอกภูวิทย์สุริพาณิชย์
วันนี้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีไปกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบเท่านั้น
ลานดินใกล้กับหนองน้ำทางเข้าหมู่บ้านกุฎแกรบ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยตรงนี้เลยฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาวันที่สามมกราคมนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งทราบชื่อภายหลังก็คือ
ชื่อนายรักชาติโพธิจารย์อายุสี่สิบเอ็ดปีขี่จักรยานยนต์ผ่านหมู่บ้านกุฎแกรบ
ตอนนั้นไปเจอเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบกำลังวิ่งเล่นอยู่กับเด็กผู้ชายวัยเดียวกัน
นายรักชาติก็จอดรถที่ลานดินใกล้หนองน้ำ
แล้วฉุดเด็กหญิงเลยนะฉุดเลยนะฉุดพาเดินไปยังร่อง
ที่เป็นร่องที่เกิดจากรอยแตกของดิน
แล้วทำอนาจารย์โดยการใช้นิ้วสอดใส่เข้าไปในอวัยวเพศของเด็กหญิง
เด็กหญิงก็ส่งเสียงร้องไห้เสียงดังเลยนะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นที่อยู่ใกล้เขาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องดัง
แล้วดังแบบผิดสังเกตเขาก็รีบเดินมาดูกัน
พอมาถึงเนี่ยนะนายรักชาติเนี่ยคือตอนนั้นห้าโมงเย็นนะค่ะ
ยังมีแสงสว่างอยู่เลยนะครับกำลังใช้ขาเกี่ยวร่างเด็กหญิงเอาไว้
ชาวบ้านก็เลยร้องบอกให้เพื่อนบ้านมาช่วยกันจับตัวไว้แล้วก็เรียกตำรวจมาควบคุมตัวไป
ย่าของเด็กนะฮะคุณย่าเนี่ยอายุหกสิบปีแล้ว
บอกว่าพ่อของแม่พ่อกับแม่ของหลานเนี่ยไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
ส่วนหลานวัยเจ็ดขวบก็ให้ปู่กับย่าช่วยดูแล
ปกติหลานสาวจะไปวิ่งเล่นอยู่ที่บริเวณแถวนี้เป็นประจำ
เพราะว่าเป็นลานกว้างอยู่ใกล้บ้านด้วย
วันเกิดเหตุได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็เห็นเพื่อนบ้านอุ้มหลานสาวมาด้วยการตกใจ
หลานสาวก็ร้องไห้ใช้มือจับไปที่กระโปรงตลอดเวลา
พอรู้เรื่องที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังตกใจมาก
รีบพาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพลวิสัย
หลานบอกว่าถูกผู้ชายคนนี้ใช้นิ้วใส่เข้าไปในอวัยวเพศ
พอตรวจดูก็เห็นว่ามีรอยบวมแดง
ซึ่งจนถึงขณะนี้เนี่ยหลานสาวยังอยู่ในอาการหวาดภาวะ

ทุกวันนี้เวลาหลานผ่านจุดเกิดเหตุนะ
กลัวตัวสั่นเลยเป็นที่น่าเวทนามากย่าบอก
มีคนข้างบ้านมาเอิ้นว่า เขาจับน้อง พูนาว่าสั่นแล้วมันนี่ก็เลยไป ไปไปห้อนหันเห็นตั้งแต่หลานสั้นอยู่แล้ว แล้วกับอันผู้นี้ล่ะ ญาติผู้นี้ล่ะเพิ่นกำลังกลุ่มโตไว้อยู่

กลุ่ม กลุ่มกระโปรงไว้ ให้บ่ออก อยู่

ย่าน ย่าน

มีแต่กลุ่มกระโปรงไว้แล้วกัน
ไห้อยู่แต่แต่ว่าไห้บ่ออก

ชื่นชมชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะ ค่ะ
ได้ยินเสียงเด็กร้องแต่แบบเอ๊ะร้องผิดปกติ
รีบวิ่งมาดูกันแล้วก็ช่วยกันได้ทันนะครับ
ก่อนที่จะถูกทำร้ายมากไปกว่านี้นะครับ

นายวิรัติอาคเนเป็นชาวบ้านที่มีบ้านอยู่แถวนั้น
บอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องผิดปกติ
ก็เลยรีบไปดูนะฮะแล้วก็เห็นพฤติกรรมของคนร้าย
พร้อมกับตะโกนให้ชาวบ้านมาช่วยกันจับตัวไว้
แล้วก็นำตัวส่งตำรวจ
ร้องกันหรือย่างมาเบิ่งก็เห็นเขากำลังทำร้ายเด็กอยู่ครับ เอาเอาเอาขาเกี่ยวเด็กไว้แล้วก็เอามือ เฮ็ด กับเด็กนะครับ

ขณะที่ตำรวจนะครับบอกว่า
ตอนที่ก่อเหตุช่วงแรกก็ให้การปฏิเสธ
พอส่างเมาก็ยอมรับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง

อย่างไรก็ตามตามกฎหมายก็ถือว่าเข้าข่ายการกระทำอนาจารย์
ก็นำตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดหนองคายนะครับ
แล้วก็ได้แจ้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้ก็คือกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับ
ขั้นตอนต่อไปก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาล
แล้วก็จะรอให้สภาพจิตใจของเด็กดีขึ้น
จากนั้นก็จะร่วมกันสอบปากคำเด็กร่วมกับสหวิชาชีพ
ตอนนี้แจ้งข้อหาไว้แล้วนะครับ
ทางท่านภูมิกับการสพพลวิสัยยังได้ฝากขอบคุณประชาชนที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
เห็นความผิดปกติแล้วไม่ละเลยจนสามารถช่วยเหลือเด็กไว้ได้
แล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้อย่างทันควันนะครับ
แต่ว่าท่านก็ฝากบอกบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครอง
ปู่ย่าตายายที่ดูแลลูกหลาน คือยังไงก็อย่าให้คลาดสายตา
คืออย่าคิดว่าแถวบ้านแถวนี้แหละไม่เป็นไรหรอกเด็กไปเล่นกันเป็นประจำ
แต่บางทีเนี่ยคนร้ายมันมาแบบที่เราไม่รู้ตัว